เหตุการณ์นี้ตีสามครึ่งที่ผ่านมานะคะหนุ่มขี่บิ๊กไบท์ค่ะที่ถนนสุวินทวงศ
ปรากฏว่าเสียหลัก พุ่งไปชนเสาไฟ คอขาดเลยอะค่ะ

เป็นชั่วโมงไม่เจอนะคะจนเขาต้องภาวนาว่าขอให้เจอศีรษะเถอะ
จะนำไปต่อให้สุดท้ายเจอโอ้โห
ตีสามครึ่งค่ะตำรวจสนมีนบุรี
เจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงมูลนิธิร่มไซมีนบุรีไปตรวจสอบนะคะ
ปากซอยราชอุทิศห้าสิบสี่มุ่งหน้าถนนสุวินทวงมีนบุรีกรุงเทพอะค่ะ
รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์คันนี้ค่ะพุ่งชนเสาไฟ
คนขับเสียชีวิตทันทีเลยนะคะครับคนขับเนี่ยเป็นผู้ชาย
อายุประมาณสามสิบถึงสามสิบห้าปีศพเนี่ยไม่มีศีรษะ อืม
แต่แผลเต็มตัวเลยแล้วก็แผลใหญ่ถึงขั้นไส้ทะลักออกมาด้านนอกอะค่ะ
ครับเขาใส่หมวกกันน็อกนะคะเป็นหมวกกันน็อกเต็มใบ
ห่างออกไปห้าร้อยเมตรพบรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์นี่แหละ
คาวาซากิสีเขียวรุ่นนินจาหมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่นเนน
เก้าเก้าเก้าแปด กรุงเทพล้มคว่ำอยู่อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่า
หาศีรษะผู้ตายไม่เจอเจ้าหน้าที่หาเป็นชั่วโมง
หายังไงก็หาไม่เจอ จากการสันนิษฐานเบื้องต้นของตำรวจสนมีนบุรีนะคะ ครับ
ระหว่างที่เร่งค้นหาศีรษะของผู้ตายอะค่ะคาดว่าผู้ตาย
กระแทกกับแท่งเบรีเออร์ศีรษะก็เลยกระเด็นหลุดจากตัว
ไปอยู่ในพงหญ้าข้างทาง ก็คงจะเข้าตรงคอพอดีฮะ
มันก็ใช่หลายคดีแล้วนะหลายกรณีแล้วจริงจริงแล้วเช้าวันนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่อีกชุดก็ไปค้นหาศีรษะของผู้ตายอีกครั้งครับ
เจอจริง อยู่ในพงหญ้าจริง ตรงนี้ค่ะ
ก็ไม่ได้ไกลจากจุดเกิดเหตุนะคะ
คุณระวีการแก้ววิจิตร นักข่าวของเราก็ไปคุยกับอาสาสมัครกู้ภัยร่มไทร
คนที่เข้าไปนำศีรษะของผู้ตายออกมาค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าคนที่เจอคนแรกคือเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยู
เขาก็ประสานงานกันแล้วก็ไปสมทบกัน
แล้วตอนที่เจอศีรษะของผู้ตายเนี่ยนะคะอยู่ที่ใต้ต้นไม้
เป็นร่องลึกลงไปแล้วก็มีย่าปกคลุมมีหอยทากมีแมลงไต่
นะคะก็ ขออภัยนะคุณผู้ชมเล่าละเอียดนิดนึงคือหูซ้าย ติดมากับศีรษะ
หูขวาหายไป
คือถ้าไม่สังเกตดีคือแทบมองไม่เห็นศีรษะของผู้ตายเลย

ก็คิดว่ากลัวจะไปติดกับรถพลิกอัพรถอะไรอย่างนี้
เผื่อเดี๋ยวเวลากลับไปถึงบ้านเขาจะมาตกใจว่า
ศีรษะเขาไปอยู่บนรถเขาได้ไง

เขาบอกว่าหาแถวนี้บริเวณนี้ครับ
ด้านด้านคู่ขวาเนี่ยตั้งแต่ไล่ย่าเดินเดินมาเรื่อยไม่เจอ
แล้วช่วงเก้าโมงประมาณเก้าโมงเขาเจอเจอพอดี
แล้วก็ได้มาช่วยเขามาช่วยยกศีรษะ
แล้วมาใส่กับผ้าห่อศพอะไรอย่างนี้ครับจากนี่
นี่ ก็ประมาณสัก ประมาณยี่สิบเมตรได้มั้ง
เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยูรหัสนครห้า
คนที่พบศีรษะผู้ตายเป็นคนแรก
ก็ให้ข้อมูลผ่านทางโทรศัพท์กับทีมข่าวของเรานะคะว่า
เขาภาวนาเลยนะว่าขอให้เจอเธอขอให้เจอเธอ
แล้วก็บอกกับผู้เสียชีวิตว่าถ้าเจอจะเอาไปต่อให้
พอภาวนาแบบนี้แล้วเจอเลยนะคะ
ก็รีบนำส่งสถาบันนิติเวช ผู้ตายชื่อว่า
นายอิสราธนัทนิติกุลค่ะ ครับ
ตอนนี้ก็เขาก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบพื้นที่ในจุดเกิดเหตุเพิ่มเติมด้วยนะคะ ครับ
ทีมข่าวก็ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะ
มีเนี่ยค่ะโอ้โหคราบเลือด ร่องรอยเฉียวชน
มีกล้องวงจรปิดของหมู่บ้านพลอยชม
เจ้าหน้าที่ของหมู่บ้านก็เปิดภาพจากกล้องวงจรปิด
คลิปจากกล้องวงจรปิดคือแทบจะไม่เห็นบิ๊กไบท์เลยนะคะ
จังหวะที่ชนอะนี่นะคะคือมันมืดด้วยเนี่ยตามวงกลมสีแดงนะคะ
พี่วินมอเตอร์ไซค์ในพื้นที่บอกว่าช่วงกลางคืนไฟส่องสว่างไม่เพียงพอค่ะ
พื้นที่ก่อนถึงจุดเกิดเหตุถนนไม่เรียบด้วยค่ะ
รถจักรยานยนต์ที่ผ่านตรงนี้เสียหลักบ่อยมาก
ว่าบิ๊กไบท์ก็คงจะมาเร็วแล้วก็เสียหลักเหมือนกัน
คาดว่าที่หมวกกันน็อกกระเด็นตกลงไปเนี่ยนะคะ
อาจจะไม่ได้ใส่ อาจจะแบบพกมา
แต่ไม่ได้ใส่ แต่ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกคาดว่านะ
แต่ว่าอันนี้คือเวลากลางวันจะเห็นพื้นขลุขระแบบนี้
แต่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่เนี่ยฮะ

แต่เราก็ไม่เห็นไฟหน้ารถนะ

แต่ว่าไฟหน้ารถมอเตอร์ไซค์มันก็แล้วแต่คันด้วยนะ

บางคันเขาก็อันเล็กอันใหญ่
แต่ว่าดูแล้วมันมืดจริงนะ
มืดเดี๋ยวฟังข้อมูลจากพี่วินที่เขาอยู่แถวนั้นหน่อยนะ
บอกว่าได้ยินเสียงรถมันมาแรงมาวื้นแล้วก็เสียหลักสะบัด
เอาไม่อยู่แล้วก็ไปปะทะแท่งเบรีเออร์แล้วก็นั่นแหละ
แล้วก็ล้มไปโดนที่ว่าหน้าหาย

ถ้าใส่หมวกกันน็อกมันก็ต้องหมวกกันน็อกที่จะต้องมีเลือด
แต่พอหน้ามันก็จะต้องไปกับหมวกกันน็อก
อันนี้หมวกกันน็อกมันไปอยู่อีกฝั่งถนนหนึ่ง
ส่วนเรื่องคดีความตำรวจสพมีนบุรีบอกว่า
จากการสอบพยานในที่เกิดเหตุนะคะ
ช่วงเกิดเหตุก็ไม่มีรถคู่กรณีเลย

ส่วนศพก็ยังอยู่ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
ก็ได้มีการประสานญาติให้ไปรับศพ
เพื่อนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ